ที่จังหวัดกระบี่คนคลั่งเขาบอกคลั่งอีกแล้ว
คลั่งอีกแล้วแล้วคราวนี้คนคลั่งเป็นลูกนายกอบตครับ
เอามีดไปไล่ฟันคนเขานั่นน่ะ เอามีดไปไล่ฟันรถเขาน่ะ ค่ะ
นั่นแหละผู้ก่อเหตุวิ่งวิ่งไล่คนอยู่กลางถนนเห็นไหม
เงื้อมือด้วย โอ้โหชาวบ้านเขาบอกเอือม
นะครับคลิปนี้ชาวกระบี่ที่ผ่านมาเจอเหตุการณ์ถ่ายคลิปลงโซเชียลมีเดีย
ผู้ชายคนนี้คลั่งฮะคลั่งไม่ทราบสาเหตุจู่ๆก็ขับรถกระบะออกมาจอดขวางถนน
จากนั้นถือมีดพระวิ่งไล่ฟันรถของชาวบ้านได้รับความเสียหายด้วยนะ
ต่อมาผู้หญิงนะฮะคนสวมเสื้อส้มนะครับ
ซึ่งเป็นญาติของผู้ชายคลั่งพยายามออกมาห้ามนะโอ้ดูดิดูดิ
โอ้โหหวัดเสียว โอ้โห เงื้อสุดมือเลยฮะ นี่แหละครับ
เอามีดไล่ฟันชาวบ้านตรงนี้คือร้านขายของชำคุณผู้ชม นางสาวกิติยา
เพชรเล็กผู้เสียหายเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ สิบ
ตุลาคมที่ผ่านมาครับที่บ้านบ้านควนควนม่วงนะฮะ
เป็นถนนนะถนนบ้านควนควนม่วง หมู่แปดตะบนเขาดินอำเภอเขาพนมฮะ
ผู้ชายที่คลั่งอยู่บนถนนเธอเป็นคนถ่ายคลิปเอง
แล้วตอนถ่ายคลิปผู้ชายคลั่งก็วิ่งเข้ามา
ใช้มีดพระฟันโดนด้วยนะครับนี่ฮะเป็นแผลเนี่ย
ที่โหนกแก้มครับโหนกแก้มเป็นแผลยาวห้าเซนติเมตร
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สพเขาพนมเธอบอก
เอาเรื่องให้ถึงที่สุด สำหรับผู้ก่อเหตุเขารู้กัน
ในพื้นที่เขารู้กันนะครับว่ามีพ่อเป็นนายกอบต พันตำรวจโทจรัญแนบเพชร
เปิดเผยบอกว่าวันเกิดเหตุตำรวจปิดล้อมแล้ว
ตรวจค้นเป้าหมายยาเสพติดแล้วก็ไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุ
แต่ไม่เจอหลักฐาน อาจจะทำให้ผู้ก่อเหตุไม่พอใจละมั้ง
ก็เลยเอารถออกมาขวางถนนแล้วก่อเหตุขึ้นครับ
จากนั้นตำรวจก็ตามตัวมาตรวจปัสสาวะนะฮะ
ก็พบสารเสพติดจึงส่งไปบำบัด
ส่วนทางคดีที่ไปทำร้ายร่างกายและทำลายทรัพย์สินเขาเนี่ย
จะดำเนินคดีตามขั้นตอนยืนยันว่า
แม้จะเป็นลูกนายกอบตก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย

ทีมข่าวไปพูดคุยกับพ่อของผู้ก่อเหตุครับ

อยู่แห่งหนึ่งในอำเภอเขาพนมนั่นแหละ
ยืนยันว่าจะไม่เอาตำแหน่งหน้าที่การงาน
กดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างแน่นอน
ตำรวจดำเนินคดีไปเลยพ่อว่าอย่างนั้นนะ
เขายอมรับว่าลูกชายเนี่ยมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว
คาดว่ามันเป็นผลจากการเสพยาเสพติดนี่แหละ

ส่วนการชดใช้เยียวยาเดี๋ยวขอกลับจากต่างจังหวัดก่อน
จากนั้นจะเข้าไปพูดคุยช่วยเหลือกันยังไง

ก่อนหน้านี้นะครับย้อนไปเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว
เคยก่อเหตุขับรถกระบะไปไล่ชนรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านครับ

ถอยเข้าถอยออกอยู่นี่คือหมู่สามบ้านช้างตายตะบนเขาดิน
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบจะส่งฟ้องศาล
โดยชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้ผมกลัวหนูกลัวโอ้โหดูสิครับ
เฉียดหูจ่ายไปนิดเดียวชาวบ้านเอือมฮะที่ต้องเจอกับพฤติกรรมแบบนี้ครับ
คือฟังคำว่าเอือมระอาของชาวบ้านเนี่ยก็พอจะบ่งบอกได้เลยนะคะว่า
เขาต้องอยู่กับคุณภาพชีวิตที่ มันแย่มากจริงๆ นะคะอืมครับ